เหตุการณ์นี้ก็เหมือนกันเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้น
กันยายนที่ผ่านมาช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนนะคะ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะที่เขานำมาแชร์ในโลกโซเชียล
เพื่อให้ช่วยกันตามหาคนขับรถแท็กซี่
สีเขียวเหลืองที่ขับไปชนผู้ชายคนนึง
เขากำลังเดินข้ามถนนมาชนเสร็จแล้วเนี่ย
ผู้ชายคนนี้ล้มกลิ้งอยู่ที่พื้นแท็กซี่เขียวเหลืองคันนี้
ไม่หยุดลงมาช่วยขับหนีไปเลย
ญาติของผู้ชายที่เขาถูกรถชนเนี่ยเขาเอามาโพสต์ว่าช่วยกันหน่อยนะ
โลกโซเชียลคุณผู้ชมคลิปนี้เลยค่ะเนี่ยจังหวะนี้คือชนเลย
แล้วก็หนีไปเลยอะ ผ่านมาครึ่งเดือนโอ้โหชนกระเด็นแบบนี้ค่ะ
มาครึ่งเดือนควบคุมตัวได้แล้วนะคะ
คนที่ขับรถแท็กซี่เขียวเหลืองนะคะเขาอ้างว่าอะไรรู้มั้ย
ไม่รู้ว่าชนคนนึกว่าชนแท่งแบรีเออร์
คือมันเนี่ยเหรอนึกว่าชนแท่งแบรีเออร์
นี่มันชัดมากนะจากภาพในกล้องวงจรปิดชัดมากว่าเป็นคนเดินข้ามถนน
ถูกต้องเนี่ยค่ะไม่เป็นไรค่ะจับได้แล้วก็ถูกดำเนินคดีนะคะ
หมายเลขทะเบียนหนึ่งมมกไก่เจ็ดแปดสี่หกกรุงเทพมหานครค่ะ
เพราะว่า ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมาตำรวจนครบาลบางเขนได้รับแจ้งนะคะ
ว่ามีคนถูกรถแท็กซี่ชนแล้วหนีหน้าประตูสามตลาดยิ่งเจริญ
ถนนพหลโยธินขาออกผู้บาดเจ็บถูกพลเมืองดีนำตัวส่งโรงพยาบาลภูมิพล

ผู้เสียชีวิตคือนายอิทธิพลวงศาอายุห้าสิบเจ็ดปีค่ะ
ญาติของนายอิทธิพลนี่แหละค่ะก็มีการแชร์คลิปเมื่อสักครู่นี้ในโลกโซเชียล
ให้ช่วยกันตามหารถแท็กซี่คันนี้นะคะ
พอควบคุมตัวได้เขาจะให้การยังไงก็แล้ว
แต่จะอ้างว่านึกว่าเป็นแท่งเบรีเออร์ก็ตามก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
หลังเกิดเหตุตรวจสอบแล้วก็พบว่า
ผู้เสียชีวิตถูกรถแท็กซี่เขียวเหลืองตอนนั้นไม่เห็นหมายเลขทะเบียนนะคะตามคลิปอะค่ะ
ขับมาทางเลนขวาสุดซึ่งเบี่ยงเลนไปเลนขาเข้า
บริเวณถนนอีกฝั่งเขาก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเขียว
ผู้เสียชีวิตเขาข้ามถนนมาแล้วก็หยุดยืนตรงเลนที่จุดเกิดเหตุนะคะ
แท็กซี่คันนี้ก็ชนเขาเต็มเลยแล้วก็หนีไป
ให้เสียชีวิตนอนอยู่กลางถนนนะคะไม่แสดงความรับผิดชอบอะไรเลย
ตำรวจเขาก็รวบรวมพยานหลักฐานตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
วันตามตัวได้ค่ะสิบหกวันก็จับตัวนายถวินคนนี้ได้นะคะ
คือรถคันนี้เขาตามไปว่าไปจอดอยู่ที่บ้านหลังนึง
ก็คือบ้านเลขที่ ห้าสิบเอ็ดทับห้าสิบสี่ ซอยนวลจันทร์ สิบเจ็ด
ถนนเกษตรนวมินที่เขตบึงกลุ่มกรุงเทพ
นายทวินเป็นเจ้าของตามจากรถเจอตัวคนขับ
นายทวินก็เลยรับสารภาพว่าเป็นคนขับรถแท็กซี่สีเขียวเหลือง
ในคลิปจากกล้องวงจรปิดที่เราให้คุณผู้ชมได้ดูไปค่ะ
เขารับสารภาพว่าเขาขับรถคันนั้นจริง
แต่เขาบอกว่าตอนนั้นมันมืดมันใกล้เที่ยงคืนแล้วนะคะ
ฝนตกด้วยเขาอ้างว่าเขาไม่รู้ว่าชนคน
เขานึกว่าชนแท่งแบรีเออร์
นี่นะตรงนี้นะท่านผู้ชมดูนะฮะ
จะไม่รู้ว่าเป็นคนได้ยังไงคะชนเต็มแบบนี้เลยอะ
คือแท่งบารีเออร์ก็ต้องอยู่ริมซ้ายสีส้ม
นี่อยู่กลางถนนเขาข้ามจะถึงจุดเกาะกลางแล้วอะ
แล้วไม่ช่วยเขาอะค่ะแล้วตอนแรกเขาบาดเจ็บอะ
แต่สุดท้ายคือเขาก็นอนอยู่แบบนั้นไปส่งโรงพยาบาลเขาก็เสียชีวิตนะคะ
คันแท็กซี่สีเขียวเหลืองที่หยุดอยู่พักหนึ่งก่อนจะไป
ไม่ใช่คันที่ชนนะฮะคือบังเอิญสีเหมือนกัน
คันที่ชนไปแล้วไปนู่นแล้ว ครับ
เนี่ยค่ะเขาบอกว่าพอเขาชนเนี่ยนะเขาก็ขับไปเลยนะ
อืมนายทวินอะเขาบอกเขาขับไปเลยแล้วไปจอดรถที่ปั๊มน้ำมัน
บนถนนรามอินทราลงมาตรวจสอบความเสียหายของรถค่ะ
คนไม่ลงไปดูแต่จอดลงมาดูรถตัวเองนะ
บอกว่ากระจกหน้ารถแตกกันชนหน้าแตก
วันรุ่งขึ้นก็เอารถไปซ่อมที่อู่ย่านรามอินทรา
จนกระทั่งถูกตำรวจจับในที่สุดค่ะ
นอกจากขับรถชนคนตายแล้วหนีแล้วเนี่ยนะคะ

สวมทะเบียนด้วยค่ะครับสวมทะเบียนจากรถแท็กซี่ยี่ห้อโต
โคโรล่าอัลทิสโดยมีชื่อของนายวิเชียนทองทิพย์
อายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์
และจดทะเบียนจากกรมการขนส่งทางบกอย่างถูกต้องตามกฎหมายค่ะ
ทีนี้รถคันนี้ครับก็ใช้มาตามปกติ เอ่อ
ทีนี้อยู่อยู่ก็ตำรวจเขาก็ไปจับคนขับมา เขาก็ไปเรียกผมมา
ผมก็มาให้การเมื่อประมาณอาทิตย์นี้ครับ เสร็จแล้วก็ ก็มาเคลียร์เรียบร้อยแล้ว
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวถ้ามีอะไรเขาจะติดต่อไป แล้ววันนี้ก็ติดต่อไปว่าเขาจับรถคู่ส่วนของผมได้ครับ ผม
ก็เลยต้องมาแสดงความบริสุทธิ์ของผม ว่าของผมเป็นของจริง ครับ ค่ะ ครับรถคันนี้พี่ซื้อมานานแค่ไหนแล้วครับ
รถคันนี้ผมซื้อมาน่าจะเกินสามสิบเดือนแล้ว ครับ ใช่ครับ สามสิบ เดือน คือเป็นผ่อนเอง
คือเหมือนว่าจาก เดิมรถคันนี้เป็นสีชมพูค่ะแล้ว ก็ไปลักลอบเปลี่ยนเป็นสีเขียวเหลือง ครับ อ่า
แล้วก็มาเกิดเหตุเนี่ยค่ะจะอ้างยังไงก็แล้วแต่ก็ถูกดำเนินคดีนะคะ
เพราะว่าหลักฐานมันชัดอยู่แล้วว่าคุณขับรถชนคนตาย
คุณไม่ช่วยคุณหลบหนีไปเนี่ยค่ะตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและหลบหนี
นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสนบางเขน
ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งค่ะ
และเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน
ค่ะวันนี้เจ็ดตุลาคมใช่ค่ะคือบอกโอ้โหนี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไม่ได้ดูข่าวสารบ้านเมืองไม่ได้ติดตามเลยเลยเหรอว่า
ทั้งที่ตัวเองก็เอารถไปซ่อมนะ
เอารถไปซ่อมแล้วก็ขับรถต่อปกติไม่คิดอะไร

คือเจตนามันชัดเจนอยู่แล้วนะ